คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นเรื่องของบ้านพักหมอในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากกรณีคุณหมอถิติจันเมคา

บอกว่ามีคนร้ายเนี่ยงัดบ้านที่เป็นบ้านพักหมออยู่ในหมู่บ้านศูนย์แพทย์หก
ที่อำเภอเมืองขอนแก่นตั้งแต่หกสิงหาคม
งัดบ้านพักหมอเข้าไปแล้วก็ขโมยของไปเพียบเลย
แล้วก็มีแว่นตาผ่าตัดของคุณหมอที่หายไปด้วยแปดหมื่นบาท
จนสุดท้ายได้แว่นตาผ่าตัดคืนเจ้าของโรงรับจำนำเอามาคืน
แล้วก็ตามจนเจอคนร้ายที่ก่อเหตุคือนายอนุชาตันปุระอายุยี่สิบปี
ก็ดำเนินคดีไป แต่พอเป็นข่าวเนี้ยก็เลยได้เห็นบ้าน ครับ
ที่เป็นบ้านพักของคุณหมอภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็คือบ้านนี้ค่ะ
เพราะว่าต้องไปดูไงว่าคนร้ายขึ้นบ้านอะไรหายไปบ้างขึ้นบ้าน
งัดอะไรตรงไหนยังไงพอเห็นบ้านแบบเนี้ย
คนเขาก็วิจารณ์ว่าอุ้ยทำไมบ้านพักหมอมันสภาพแบบนี้หรอ

ทีนี้เนี่ยก็มีผู้บริหารของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาออกมาชี้แจงใช่ไหมคุณภาคภูมิ
คือตอนที่คนทักว่าโอ้โหทำไมบ้านของหมอโซมแบบนี้บ้านของหมอเนี่ยนะ
คุณหมอตอนนั้นก็บอกว่าคือก็ผมก็พอใจนะอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร

ใช่เพราะตอนนี้คุณหมอบอกย้ายกลับไปอยู่บ้านเดิมบ้านตัวเองแล้วไม่ได้อยู่บ้านพักหมอแล้ว

แต่ทีนี้ไอ้เรื่องเนี่ยโอ้โหมันโซมมันพังขนาดนี้เหรอเนี่ยเหรอบ้านพักแพทย์เนี่ย
มี ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธาราธรรมโรธนะครับ
ท่านเป็นรองคณะบดีฝ่ายการคลังพัสดุและทรัพยากรบุคคลคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านก็ดูแลเรื่องบ้านพักนี่แหละของบุคลากรของคุณหมอของพยาบาลในในมหาวิทยาลัยในโรงพยาบาลเนี่ย
ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ เพราะว่าสื่อถามไงเรื่องบ้านโทรมเนี่ย
ท่านบอกว่าก็ยอมรับว่าบ้านที่จัดสรรให้กับบุคลากรเนี่ยมันสร้างมานานแล้วประมาณ ยี่สิบห้า ปี
แต่ก่อนที่จะจัดสรรให้บุคลากรทางคณะก็มีการตรวจสอบทั้งหมดว่าโครงสร้างบ้านได้มาตรฐานไหม
สภาพภายในภายนอกเป็นยังไงคนที่จะมาอยู่อาศัยกับคนเก่าที่จะออกก็ต้องปรับปรุงแล้วก็แปะมือกัน
เพราะฉะนั้นคนใหม่ที่จะมารับบ้านที่จะมาเข้าอยู่เนี่ยต้องตรวจสอบตั้งแต่ต้นว่าบ้านอยู่ในสภาพดีทั้งหมดเพื่อส่งมอบให้
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบในฐานะผู้อยู่อาศัย ทางคณะจะดูแลเรื่องของโครงสร้างกับสภาพแวดล้อมภายนอก
ส่วนเรื่องภายในบ้านผู้อยู่อาศัยต้องช่วยกันดูแล โดยหลักการก็คือทุกคนที่ขอบ้านพักต้องอยู่ในบ้านพักตลอดเวลา
ถ้ามีบ้านอยู่ข้างนอก จะต้องคืนบ้าน โดยไม่อนุญาตให้อยู่ต่อ ส่วนสภาพภายนอกที่เห็นบ้านของคุณหมอทิติที่ทรุดโทรมเนี่ย
เท่าที่มีข้อมูลนะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธาราบอกว่านายแพทย์ทิติเข้ามาอยู่ตั้งแต่ปี สองห้า
ก่อนเข้าอยู่บ้านทุกหลังแม้จะใช้งานกว่า ยี่สิบ ปีทางคณะตรวจสอบให้หมดแล้ว
สีโครงสร้างสภาพแวดล้อมอยู่ในสภาพดีก่อนที่จะเข้าไปเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปแล้วต้องช่วยกันดูแล ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีงบประมาณปรับปรุงบ้านของบุคลากรอย่างน้อยปีละหกสิบล้านบาท
แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่งบปรับปรุงปัญหาก็คือว่าต้องไปตรวจสอบว่าบ้านเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องโครงสร้างที่มันผูกพัง
หรือคนอยู่ไม่ดูแลปล่อยให้สุดโทรมเสียหาย

ใช่ค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องเพราะว่าคุณหมอถิติเองก็ถูกพาดพิงว่า
หรือว่าคุณหมอไม่ดูแลบ้านปล่อยให้มันซุดโทรมเสียหายเองหรือเปล่า
หรือว่าคุณหมอมีบ้านส่วนตัวอยู่แล้วแล้วมาขอสิทธิ์บ้านพักทำไมอยู่จริงหรือเปล่า

มันเป็นยังไงอะตอนนั้น มันก็ดีนี่แล้วมาตอนนี้มันไม่ดีได้ยังไง
คุณหมอเขาก็เลยต้องชี้แจงแบบนี้ค่ะ คุณหมอทิติเขาก็โพสต์เฟซบุ๊กเลยนะคะ ครับ
แล้วเขาก็ชี้แจงเป็นข้อข้อข้อข้อออกมาเลยนะคะครับคุณหมอบอกว่าคำสัมภาษณ์ของผู้บริหารเนี่ย
ข้อมูลมันไม่ตรงทำให้คุณหมอเสียหายก็เลยชี้แจงแบบนี้ค่ะ
ข้อแรก ตอนรับบ้านมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สภาพบ้านอยู่ไม่ได้ครับ
จ่ายค่าซ่อมแซมเนี่ยนะคะทั้งฝ้าเพดานกระเบื้องปูพื้น
เรื่องของไฟฟ้าท่อน้ำประตูอลูมิเนียมกั้นห้อง

คือคุณหมอบอกว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยตอนรับครั้งแรกมันยิ่งกว่านี้อีก
แล้วนะที่เห็นคือซ่อมเองแล้วด้วยจ่ายเงินเองหลายแสนเนี่ยค่ะ

แล้วข้อสองบอกเลยว่าผมมีบ้านที่ขอนแก่นจริงแต่เป็นบ้านพ่อ
และครอบครัวพี่ชายอยู่ผมก็เลยต้องย้ายออกมานี่ไง
สามผมมีบ้านจริงแต่อยู่อุดรลูกกับภรรยาอยู่บ้านที่อุดร
ดังนั้นบ้านในมหาวิทยาลัยขอนแก่นคือบ้านที่ผมใช้ชีวิตอยู่จริง
สี่งบประมาณหกสิบล้านบาทที่ผู้บริหารบอกเนี่ย
ควรชี้แจงมานะว่าใช้ไปกับอะไรบ้าง
ท่อประปาบ้านผมแตกผมยังจ่ายค่าซ่อมเองเลย
เนี่ยทั้งทั้งที่ช่างซ่อมมาจากเจ้าหน้าที่คณะ
มาซ่อมในเวลาราชการแต่ทำไมผมต้องควักเงินจ่ายเอง ถามกลับ ค่ะ เอาไปใช้อะไร ใช้อะไรข้อห้าค่ะบ้านนี้ผมอยู่จริงใช้ชีวิต อ๋อนี่ถามกลับเลย ว่าไอ้ งบปีละหกสิบล้านบาทไม่อยู่ไหน เออ
มีคนยืนยันได้ข้อหกผมรับปรึกษาผู้ป่วยทั้งวัน
เวรวันไม่อยู่เวรก็ต้องไปช่วยรุ่นน้องในเคสยาก
บ้านหลังนี้มีความสำคัญกับผมแน่นอน
คือคุณหมอยืนยันว่าบ้านหลังนี้อยู่เองจริง
อยู่จริงแล้วก็ซ่อมไปตั้งหลายแสนตั้งแต่เริ่มต้น

เนี่ยค่ะเดี๋ยวมีเสียงคุณหมอนะคะคุณหมอถิตินะคะ

ได้ส่งมอบบ้านที่สภาพพร้อมอยู่
ซึ่งจริงไม่ได้พร้อมสภาพไม่ได้พร้อมอยู่ครับบ้าน
สกปรกมากมันโทรมมาก มันมีทั้งฝุ่นทั้งรังหนูรังแมงสาบแล้วก็รังนกพิราบครับ
ยังมีนกพิราบอยู่เนี่ยผมงั้นตอนที่ผมทำบ้านคือผมรื้อรื้อฝ้าหมดเลย
ปูกระเบื้องชั้นสองใหม่ ทาสีใหม่ครับ แล้วก็ ทำระบบไฟใหม่
ทำความสะอาดฝ้าแล้วก็ปูใหม่ครับ ทำระบบน้ำใหม่หมดเลย
ห้องน้ำทำทำไปบางส่วน ทำก็เลยหมดออกมาประมาณหลายแสนอยู่ครับ
ประมาณสองแสนสามแสนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
แล้วผมก็กั้น partition เอง เนื่องจากว่าเดิมบ้านเขาเนี่ยมี partition เป็นตู้ไม้
ซึ่งตู้ไม้เต็มไปด้วยปลวกเลยครับปลวกกินแล้วก็รังหนูอยู่นั้นเต็มไปหมดเลย
ผมก็เลยต้องรื้อออกแล้วก็กั้นอลูมิเนียมใหม่มันก็เลยค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างสูง ค่ะ
ตั้งแต่ทำผมไม่ได้ไม่ได้ปรับปรุงเลยเพราะว่าผมทำตั้งแต่ตอนแรกดีเลย
แต่ด้านนอกผมยังไม่ได้ทาสีเท่านั้นเอง บ้านข้างนอกจะดูเหมือนยังไม่ได้ทาสีครับ
พอผมไม่ได้ทาสีเพราะช่วงนั้นวันที่ผมมาใหม่ๆปุ๊บเนี่ยช่วงนั้นเป็นหน้าฝนผมก็เลยยังไม่ทำ
ตอนแรกว่าจะทำอยู่แต่ยังไม่ทำเพราะตอนหลังมาก็ไม่ได้ทำ
เขาหน่อย เขาโอกาสเขาจะน้อยกว่าผม เขาจะมีตัวเลือกน้อยกว่าผมครับ เพราะว่า
เขาก็อย่างว่าผมผมเป็นระดับอาจารย์มันก็จะสูงขึ้นมาหน่อย
ผมมีโอกาสที่จะเลือกบ้านเดี่ยวแต่เขาจะอยู่เป็นห้องเล็ก
สาธารณูปโภคก็ไม่ดีความปลอดภัยยิ่งกว่าบ้านผมอีก
ผมบอกได้เลยว่าถ้าเห็นบ้านผมเนี่ยคือจะดีมากแล้ว

เนี่ยคุณหมอธิติก็เลยบอกว่าผมเป็นระดับอาจารย์เนี่ย

คือที่ออกมาเนี่ยคือเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง
แต่ไม่ได้ว่าโอ้โหจะต้องมาปรับปรุงอะไรให้
ถ้าจะปรับปรุงเนี่ยไปดูบ้านของพยาบาล
ใช่ที่เขาโอ้โหอยู่เป็นห้องเล็ก
ไม่ได้เป็นบ้านหลังแบบนี้ด้วยซ้ำเนี่ย

แล้วนี่คือภาพที่คุณหมอเอามาโพสต์ให้ดูไงว่า

ก่อนที่จะผมควักเงินไปปรับปรุงเองหลายแสนเนี่ย

ผมก็เห็นหลายท่านส่งข้อความเรื่องนี้มาอยู่เหมือนกันนะ